พาเปลี่ยนไปดูเรื่องของบรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
เป็นบรรยากาศการสวดอภิษฐรรมศพวันสุดท้ายของศิลปินแห่งชาติวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ค่ะก็มีศิลปินดารานะคะมีแฟนเพลงไปร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากเลย
ครอบครัวเองก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังไม่ลืมวัยพจน์

นี่เป็นบรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่โรงเรียนวัดวังน้ำเย็นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ค่ะ
มีพิธีสวดอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายของศิลปินแห่งชาติวัยพฤษเพชรสุพรรณ
โดยมีพระครูวิบูลเจติยานุรักษ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา
แล้วก็มีพระเถรานุเถระหลายรูปมาร่วมในพิธี
รวมถึงศิลปินนักร้องลูกทุ่งศิลปินตลกค่ะ
อาทิแม่ขวัญจิตศรีประจันสัญญาพรนารายณ์เสรีรุ่งสว่าง
เอกชัยศรีวิชัย ออสโฟเอส ทศพลหิมพานต์ ปวลีพรพิมล
ถั่วแระเชิญยิ้มค่ะคุณโอ๊ตเชิญยิ้มเป็ดเชิญยิ้มหม่ำจกมก
ตลอดจนแฟนเพลงเนี่ยนะคะมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างคับข้างทีเดียว
ภายในงานมีนักร้องลูกทุ่งค่ะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นร้องเพลง
เพื่อไว้อาลัยเป็นจำนวนมากนี่อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศที่ให้เห็นกันด้วยนะคะ
ครับ หลังเสร็จพิธีค่ะนายโทนเพชรสุพรรณน้องชายคนเล็กของเป็นตัวแทนครอบครัว
ค่ะก็ขึ้นกล่าวเนี่ยค่ะจังหวะนี้
ขึ้นกล่าวขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานที่ยังคงไม่ลืมวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ตลอดเก้าคืนที่ผ่านมา
สำหรับวันนี้นะคะช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงเนี่ยจะมีพิธีทำบุญค่ะ
ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์และสวดบังสุกุล
จากนั้นจะมีขบวนเคลื่อนเป็นขบวนแห่ค่ะ
เคลื่อนย้ายร่างของใบพฤษเพชรสุพรรณไปไว้ที่บ้าน
ในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เป็นเวลาร้อยวันจึงจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะคะ
คุณพ่อวัยพฤษก็จะเป็นตำนานของศิลปินของเราตลอดไปแหละ